ไทย

สักวันหนึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ย

แต่มีอีกหนึ่งสำคัญเลยที่คู่กันกับกองเชียร์ไทยก็คือเพลง